กันต่อนะคะสำหรับเรื่องที่เปิดไว้เมื่อสักครู่นี้
ครูชั้นประถมศึกษาขายยาบ้าให้กับนักเรียน
ประถม ย้ำว่าประถมศึกษา ขายยาบ้าให้กับนักเรียน
ใช่ระดับเป็นโรงเรียนประถมศึกษาในจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ทั้งขายทั้งเสพแล้วก็บอกว่าทำแบบนี้เนี่ย
ตั้งแต่รับบรรจุข้าราชการครูตั้งแต่ปี สองพันห้า
นานมากไม่เคยมีใครจับได้แต่ว่าเคสนี้ล่าสุดนะคะ
ตำรวจจับกลุ่มตัว เรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
ผู้ต้องหายอมรับว่าทำจริงเพราะว่าเงินเดือนไม่พอใช้ค่ะ
ตำรวจภูทรชุมพลบุรีแสดงตัวเข้าจับกลุ่มตัว
นายพิทักษ์บุญเหลี่ยมอายุ สี่สิบเก้า ปี
ข้าราชการครูตำแหน่งครูชำนาญการ
สอนประจำอยู่ที่โรงเรียนบ้านโพนม่วงอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
จับได้พร้อมกับของกลางยาบ้าจากการล่อซื้อสองเม็ด
เงินล่อซื้อ สองร้อย บาท แล้วก็จากการขยายผลพบยาบ้าอีก ห้าสิบ เม็ดค่ะ
นายพิทักษ์สารภาพว่าเมื่อช่วงเช้าตัวเองได้ขายยาบ้าสองเม็ด
ให้กับเด็กนักเรียนอายุประมาณ สิบห้า ปี โอ้โห
ซึ่งที่ผ่านมาตัวเองจะรับยาบ้ามาประมาณเจ็ดสิบเมตรเพื่อเสพเองบ้าง
แล้วก็แบ่งขายให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่อำเภอชุมพลบุรีบ้าง
นายพิทักษ์บอกว่าตัวเองเนี่ยรับบรรจุข้าราชการครูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แอบลักลอบเสพขายยาบ้ามาตลอดเพราะเงินเดือนเหลือไม่พอใช้

ต่อมาตำรวจนำตัวนายพิทักษ์ไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่ามีสีม่วงนะคะ
ควบคุมตัวพร้อมของกลางพร้อมส่งพนักงานสอบสวนเพื่อขยายผล
และดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
เล็บยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแล้วก็จำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายด้วยนะคะ
นะครับก็ครูเขาบอกว่าส่วนใหญ่ยาบ้าที่ขายให้
ถ้าขายในพื้นที่ของอำเภอชุมพลบุรี แล้วก็ยังมีขายให้นักเรียนด้วยนะครับ ค่ะ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่สังคมต้องจับตามองนะ
คือคนทำเป็นครูคนรับไปเสพก็เป็นนักเรียนอีกนะครับ